คุณผู้ชม โอ้สุด ยุคเก้าสิบ

ล่าสุดจะโคจรกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
แล้วก็มีพี่ปราโมทแสงสอนมาเล่นด้วย
กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ครบเลย
ประกบกับเหล่านักแสดงไฟแรงด้วยนะคะ
ก็มีน้องโอมทิติวัฒน์ค่ะน้องสิงโตปราด
แล้วก็นางเอกใหม่นะมารับบทไม้เม่นแล้วก็ป้อน

งานนี้คู่ขวัญในอดีตจะรู้สึกอย่างไรไปฟังจ้า
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ

ส่วนเวอร์ชันที่เราเล่นมาไม่ว่าจะเป็นเจนหนึ่งเจนสองจนถึงเจนสาม
เนี่ยมันก็คือจะเป็นตำนานในยุคนั้นนะครับ
เราก็ผันตัวมานะครับอย่างเป็นแม่นี่ครับเป็นลูกพี่ลูกน้องอย่างผม

อดชีวิต รอดชีวิตมาเล่นในเวอร์ชันนี้นะคะ ก็คิดว่าเกือบจะไม่ทันละนะคะ สุดท้ายก็ยังได้มาร่วมงานนะคะ ถึงแม้ว่าจะมาเป็นรับเชิญก็รู้สึกยินดีมากๆค่ะ โหพี่นุ๊กค่ะชีวิต

สดใสขึ้นขนาดนี้ พี่นุก เลย

อัปเดตอาการป่วยโรคมะเร็งไทรอยด์หน่อยค่ะหลังเข้า

เจ้าตัวเผยว่าเตรียมไปกลืนแร่อีก
ครั้ง ซึ่งก็ทำเอาแอบแอบกลัวโรคซึม

เหมือนกันส่วนเรื่องสามีชาวมาเล
คุณฮาริมค่ะที่กลับไปประเทศมาเลเซียเพื่อต่อวีซ่า
ตอนนี้ค่ะกลับมาเมืองไทยหรือยัง

ตอนนี้ก็แข็งแรงดีค่ะสดชื่นสดใส
แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยนะคะ
เพราะว่าเราก็เหมือนต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่ครบสามสิบสองแล้ว

กลัวจะเป็นมะเร็งแต่กลัวจะต้องกลืนแร่นี่แหละค่ะ
เพราะมันทรมานมากเป็นอะไรที่รู้สึกว่า สุดแล้วค่ะ

เพราะว่าไทรอยด์มันก็ถ้าเกิดเราไม่มีฮอร์โมนไทรอยด์อะค่ะ
มันก็จะทำให้มีโอกาสเป็นซึมเศร้าได้ง่าย

สามียังไม่กลับมาเลยค่ะ
หายไปนานแล้วค่ะแต่คิดว่าก็คงอีกนานค่ะ
น่าจะแบบว่าปีหน้าไปแล้วอะไรอย่างนี้คงจะได้เจอกัน
เพราะว่ามาเลเซียเขาล็อกดาวน์อยู่ตอนนี้

แต่ถ้าทิ้งเมื่อไหร่จะรีบบอกจะรีบบอกเลยนะคะ

ต่างคนก็ต่างไปทำธุระก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันแน่นอนนะคะ
นุ้งนี่ดีนะถึงตัวเองป่วยแต่ว่าไม่ปล่อยให้ตัวเองเศร้าไง